คุณผู้ชมใครจะคิดว่ายืนอยู่กำลังจะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
ภายในมินิมาตรรอยบาทาบาทาจากไหนไม่รู้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บางใหญ่นนทบุรี
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้โดนถีบไปแล้ว

เท้าเอว ด้วย หอยเท้าด้วยเออ นั่นไงมารุป้า

ผู้หญิงหันไปถามว่าถีบทำไมเหมือนที่คุณถามนั่นแหละ
เขาจ้องหน้ามาจ้ะจ้องหน้าเขม็นเลยนะ
แล้วไงรู้ไหมผู้หญิงเสื้อแดงก็ไม่กล้าทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นมนุษย์ป้าแกก็จ่ายตังค์เสร็จ

นี่เดี๋ยวเฉลยว่าแกไปเคืองอะไรผู้หญิงเสื้อแดง

เขาเอามาโพสต์เลยนะคะเตือนภัยสังคมทำไมไม่มีญาติดูแล

คนนี้มนุษย์ป้าคนนี้ชอบตระเวนขโมยของแถวนั้น
อันนี้ข้อมูลตามรายงานข่าวนะคะ
ไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเนี่ย
ก็ได้ข่าวมาแบบนี้ค่ะนะคะ

ระบุข้อความเตือนภัยสังคมนะครับถามว่าทำไมไม่มีญาติดูแลถ้ารู้ว่าป่วยซวยจริงๆให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราบอก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายสองครึ่งเมื่อวานนี้ในร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่งที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตอนนั้นผู้เสียหายเธอยืนต่อคิวกำลังจ่ายเงิน
มีผู้หญิงที่ต่อคิวอยู่ด้านหลังค่ะ

ถ้อยคำหยาบคายเธอก็หันไปดู

ก็ประเคนบาธามาให้เธอเลยนะ
ถีบเธออย่างแรงเลยเธอตกใจค่ะ
ก็เลยหันไปถามพี่พี่ถีบหนูทำไม

พอคิดตังค์เสร็จก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไป
เธอก็เลยตัดสินใจไปถามวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่แถวนั้นว่า

ตอบเป็นเสียงเดียวบอกรู้จัก
แล้วผู้หญิงคนนี้มีอาการป่วยทางจิต
แล้วผู้หญิงคนนี้มักจะตระเวนก่อเหตุลักษัพในร้านขายของชำ